เขาร้องแบบนี้นึกว่าเพลงนี้เขาเปลี่ยนคีย์ เอาใหม่

มีปีใหม่แล้ว ไม่ได้
สวัสดีปีใหม่นะคะคุณผู้ชมทุกคนค่ะ

สวัสดีค่ะเจอเจอกับเราสองคนเหมือนเดิมในบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ถึงแม้ว่าปีใหม่แต่เรื่องราวข่าวสารในวงการบันเทิง

บอกว่าขอให้มีความสุขต้อนรับปีใหม่กันไปเลย
แล้วกันนะคะวันนี้เจอเจอกับเราสองคน

บอกเลยนะคะก็ส่งความประ
ถนาดีต่อแฟนคนไทย
ทุกคนเลยค่ะนี่เลยค่ะอัดคลิปเนี่ยมีสองคลิปด้วยกัน
รวมความยาวเนี่ยสิบห้านาทีพี่เบิร์ตแต่งตัวตาม
สีเหลืองสีทองนะแล้วก็สีน้ำเงินค่ะ
เป็นสีมงคลอย่างที่อาจารย์ช้างแนะนำด้วยค่ะไม่รู้ดูช่องเราหรือเปล่านะเนี่ย
ใช่เออไม่รู้แหละแอบเข้าข้างตัวเองไปก่อนเออ
ซึ่งครั้งนี้ค่ะพี่เบิร์ตเนี่ยก็ยังชวนแฟนนะร่วมทำบุญค่ะ
กับมูลนิธิแพทย์ชนบทเพื่อไฟจากฟ้าหาเงินทุนเพื่อซื้ออุปกรณ์ทำโซลาเซลล์
ให้กับ เจ็ดสิบเจ็ด โรงพยาบาลค่ะที่อยู่ห่างไกลนั่นเอง
ซึ่งตามสไตล์พี่เบิร์ตค่ะก็จะมีแบบเขินหน่อย
ไม่ค่อยชินอะเวลาเล่นโซเชียลดูคุณผู้ชมค่ะดูซิ
ขนาดโชว์หมายเลขบัญชีนะยังโชว์กลับหัวอีกพี่ค่ะ
โถพี่น่าเอ็นดูมันจะดูยังไงอะคะคุณ
มันกลับหัวพี่เบิร์ตขากลับมาอีกนิดนึงค่ะ นี่นี่กลับด้านโอ้ มันมันกลับแบบกลับด้านอะ
ปีนี้ค่ะพี่เบิร์ตเนี่ยก็ไม่ลืมนะเน้นย้ำแล้วก็ฝากคนไทยเนี่ย
ให้ตั้งกาดนะต่อสู้กับเจ้าโควิด สิบเก้า ให้ดีๆเออซึ่งพี่เบิร์ตเชื่อว่า
หากพวกเราช่วยกันจริงจังก็จะฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้

นิดหน่อยดีกว่าค่ะ

ปีนี้นะครับเป็นปีวัวทอง

สี ทอง สีเหลือง และสีน้ำเงิน เบิร์ตเอาสามสีเลยครับ

แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคน
ป้าป้าหมาม้าอากิมอามาอาซอทุกๆคนที่เรียกตัวที่เรียกตัวเองว่าเป็นคนไทยนะครับ

ขอให้ทุกขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้มีสติในการดำรงชีวิตนะครับ
แค่ใส่น้ำแค่ล้างมือ แค่มีดีสตึง
เวลาทานข้าวนะครับช้อนกลางช้อนปู
รับประทานอาหารที่ร้อนอยู่เสมอนะครับ
เบิร์ตคิดว่าเมืองไทยของเราน่าจะกลับมาดีที่สุด
แล้วก็จะกลับมาเร็วที่สุดนะครับ
ขอให้ทุกคนมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำ จ้า

ยงแบบเสียงนุ่มนุ่ม

ยังคงสไตล์ขนาดพูดยังเพราะขนาดนี้เลย

ก็ผิดผุดผุดผุดกันบ้างนิดนึง ใช่ค่ะเออขอบคุณ พูดผิดพูดถูก

กำลังใจให้พี่เบิร์ตด้วยขอให้อวยพรให้พี่เบิร์ตก็
มีความสุขในปีใหม่นี้ปีวัวนี้แต่ก่อนอื่นขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
สีไม่มงคล เพราะว่าพี่เบิร์ตบอกว่าต้องอะไรสีทองสี เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเราเราดูหมองๆไปเลยเนาะ สีเหลืองสีน้ำเงิน เออเดี๋ยว